หลายคนก็คงรอติดตามเรื่องของคดีน้องชมพู่นะ

ใช่ค่ะแต่ถามว่าความคืบหน้ามันมีอะไรบ้างหรือเปล่า

เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ สิบเอ็ด พฤษภาที่น้องหายตัว
จนถึงวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนแล้วเนี่ยค่ะ

อย่างหนึ่งเนี่ยนะแพทย์นิติเวศเนี่ย
คือเขาบอกว่าคดีนี้มันมีโอกาสนะ
โอกาสที่จะปิดไม่ลง

ใช่พอพูดแบบนี้แล้วก็เลยอยากรู้ว่า
มันหมายถึงอะไรเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
เอาเมื่อวานก่อนเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงพื้นที่

ไม่รู้ว่าครั้งที่เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วอะค่ะ
รอบนี้ไปถามข้อมูลเพิ่มเติม
จากบ้านของในแชมป์
ในแชมป์เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
แล้วก็เพื่อนบ้านของในกิ้ง
ในกิ้งเนี่ยเป็นน้องชายของพ่อน้องชมพู่
ซึ่งก็สอบถามคำถามคล้ายๆเดิมค่ะ
วันนั้นอยู่ที่ไหนทำอะไรเห็นอะไรบ้าง
คือเพื่อตรวจสอบอะว่าแต่ละคนเนี่ย

ให้การผิดแผกไปจากที่เคยให้การหรือเปล่า
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ยังตามแกะรอยทุกเบาะแสนะคะ
แต่ทีนี้พอมันผ่านมาสี่สิบวันแล้ว
เราอาจจะไม่ได้เห็นเป็นความคืบหน้าที่ชัดเจนมากนัก
เพราะว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนน่ะ
รอรอฟังวันไหนนะที่จะรายงานว่า
จับได้แล้วคนร้ายฆ่าน้องชมพู่
แต่ณจนถึงตอนนี้ เรายังรายงานแบบนั้นไม่ได้
ซึ่งจริงในทางคดีเนี่ยตำรวจเขาก็บอกว่ามีความคืบหน้านะ
บางอย่างก็เปิดเผยกับสื่อได้บางอย่างก็เปิดเผยไม่ได้
เรื่องนี้ทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
ก็บอกว่าคดีนี้มันยากเหมือนกันนะ
เพราะว่าวัตถุพยานที่เก็บได้ตั้งแต่วันเจอศพจนถึงวันนี้เนี่ย
มันยังไม่พอที่จะมัดตัวคนร้าย
แล้วการที่เจ้าหน้าที่ไปเก็บหลักฐานที่หลังเนี่ย
มันอาจจะทำให้หลักฐานสำคัญสำคัญมันถูกทำลายหรือว่ามันคลาดเคลื่อนไป
เพราะจำได้ไหมตอนที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้กันพื้นที่ทันที
หมอปลายังบอกเลยว่าอ้าวทำไมถึงไม่ได้กันพื้นที่ทันที
เพราะว่าหลังจากนั้นมันอาจจะมีตัวคนร้ายเอง
ชาวบ้านคนอื่นที่เดินเข้าไปในป่า
แล้วจะไปทำลายหลักฐานก็ได้
ซึ่งมันก็เลยมีความเป็นไปได้ค่ะว่าคดีนี้อาจจะปิดไม่ลง
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวศเขาบอก

แต่ว่า พยานหลักฐานที่ตำรวจได้มาเนี่ย
ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ตัวน้องชมพู่
ส่วนความเคลื่อนไหวของครอบครัวเนี่ยนะคะ
คือแม่น้องชมพู่เนี่ยก็มีการนำรูปของน้องชมพู่เนี่ย
โพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วก็มีข้อความ
นี่เลยคุณผู้ชม ถึงเราจนเราก็มีความสุข
และลูกคือน้ำมันเชื้อเพลิงที่เติมพลังให้พ่อแม่ในทุกวัน
เป็นลูกพร้อมหน้าพร้อมตากันสี่คนพ่อแม่ลูกอะค่ะ
แล้วก็มีน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่
น้องชมพู่เนี่ยกำลังนั่งเล่นที่แคร่แล้วก็ห้อยพระนางกวัก
ก็มีการ อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่โพสต์เนี่ยนะคะ

นอนหลับกอดผ้าเป็นผ้านุ่มแสนรัก
แล้วก็ลงแคปชั่นนะคะว่าไม่เคยที่จะเรียกร้องของเล่นใดให้พ่อแม่ลำบาก
ขอแค่มีผ้านุ่มสุดที่รักก็พอ
อันนี้เป็นโพสต์ที่คุณแม่เอามาโพสต์
ซึ่งโพสต์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่หมอปลาลงพื้นที่
หมอปลาลงไปเมื่อวันศุกร์คุณผู้ชมจำได้ไหม
แล้วก็บอกกับ คุณติพี่ติคุณกิติศักดิ์ทีมข่าวของเรา
บอกว่าสัมผัสได้ ถึงวิญญาณน้องชมพู่
แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเจอน้องแบบไหน
แต่จุดที่ไปเจอศพน้องตรงนั้นหมอปลาบอกว่า
ไม่ได้มีอาการอะไรสัมผัสอะไรไม่ได้
มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่หมอปลายังไม่ได้ให้คำตอบ
เพราะว่าตอนที่หมอปลาเดินผ่านบ้านต่างมันมีช็อตที่หมอปลากระซิบบอกพี่ติ
แล้วเรื่องนี้พี่ติบอกว่าถ้าเกิดพูดไปเนี่ย

ก็เลยไม่สามารถที่จะนำข้อมูลนี้มานำเสนอข่าวได้
คือก็ต้องรอให้ทางคดีตำรวจเขาทำหน้าที่ค่ะ
แล้วพ่อแม่ก็เชื่อว่าวิญญาณของน้องน่าจะวนเวียนอยู่ใกล้ยังไม่ไปไหน

ส่วนตอนนี้นี่เป็นตอนที่มีคนโทรมาหาแม่น้อง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นเหมือนเป็นร่างทรงอีกแล้วอะ
แล้วก็ให้ข้อมูลต่างบางทีแม่ฟังข้อมูลพวกนี้แม่ก็ท้อใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าให้ข้อมูลบางทีบางข้อมูลแม่ก็บอกว่าแม่ไม่สบายใจ
นี่เขาอธิบายรูปภัณฑ์สันธารเลยว่าคนร้ายอายุประมาณเท่านี้
จะมีไฝอยู่บนใบหน้าแม่นี่หันมามองมองพิติด้วย

เพราะคนที่เขาโทรมาเนี่ยเขาบอกว่าคนร้ายคือคนใกล้ตัวน้องชมพู่นี่แหละ อืม อืม

ทีมข่าวของเราก็ยังปักหลักอยู่นะคะ ครับ